โดนขโมยโคกระบือกันเยอะนะคะล่าสุดตำรวจรวบได้ยกแก๊งเลยเป็นสี่คนร้ายที่ไปตระเวนขโมยโค

ดีใจจริงที่ได้วัวกลับคืนมา
ซื้อมาตั้งแต่เล็กแล้วค่ะสองหมื่นแปด ตอนเล็ก

ไม่ขายบอกว่าไว้ให้เป็นแนวของลูกงัวลูกงัว
แบบลูกเก็บสะสมมาตั้งแต่สามขวบเนี่ยค่ะ
แล้วเป็นไง ครับแล้วรู้สึกยัง
รู้สึกยังไงครับ?
เป็นอย่างนี้ได้คืนมา แล้วรู้สึกยังไงครับได้เห็นได้คืนมา

เพราะว่าลูกตัวนี้คือเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วค่ะ
แล้วคือรักเขาอะคือคุ้นกันกับเขาแล้วอะ
เราตั้งใจจะขายอะไรไหมครับ ไม่

เลี้ยงดูฟูมฟักมาแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อย
นี่ก็คือนางประพัดศรบัวโค้งค่ะ

ร้องไห้ด้วยความดีใจนะที่ไปรับเจ้าแต้ม
วัวที่เลี้ยงไว้เสมือนสมาชิกในบ้าน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าแต้มเนี่ย
แล้วก็รวมถึงวัวในวัวของชาวบ้านในพื้นที่พระทองคำ

ถูกคนร้ายขโมยหายไปบ่อยครั้งหลายต่อหลายตัว

ก็คาดว่าอาจจะถูกส่งขายไปที่โรงเชือดแล้วก็ได้
ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะถูกชุดสืบสวนภูทรภาคสาม
ร่วมกับตำรวจสพเนินสง่าจังหวัดชายภูมิ
สกัดจับได้ยกแก๊งเลยสี่คน
มีนายชัยสิทธิ์สังทองนายธีรพงศ์สังทอง
นายสมเกียจปั้นดำแล้วก็นายรัตนชัยปั้นดำ
คนนี้กำลังเข้าไปขโมยวัวในเขตพื้นที่อำเภอเนินสง่า
ซึ่งเป็นรอยต่อกับอำเภอพระทองคำพอดีค่ะ
ตำรวจเขาก็สกัดจับได้แถมยังยึดรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุมาได้ด้วย
สอบสวนเบื้องต้นทั้งสี่คนรับสารภาพบอกว่า

มีนายสมเกียจนายธีรพงศ์และนายรัตนชัย
เป็นคนแอบเข้าไปขโมยวัวตามคอก
แล้วก็จะโทรศัพท์ให้นายชายสิทธิ์ขับรถมารับ
โดยจะเอาวัวที่ได้ไปพักไว้ที่จังหวัดอ่างทองก่อน
เพื่อรอนำไปขายตามตลาดนัด ตลาดนัดโคกระบือในพื้นที่ใกล้เคียง
ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งแล้วก็ย่ามใจค่ะ

แต่ว่าไม่รอดถูกตำรวจจับตัวได้ในที่สุดนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าตำรวจก็ตามจับทั้งวัวทั้งควาย
โดนขโมยไปมาได้แค่บางส่วนค่ะ

เพราะว่าก็ถูกขายออกไปก่อนแล้วค่ะ